ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
อย่างที่บอกค่ะเป็นนาทีชีวิตบนรถโดยสารรถบัสสายภูเก็ตพัทธลุงนะคะ

คนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงผู้โดยสารในรถบัสนะคะ
ก็มีการบาดเจ็บไปสองราย
แล้วสุดท้ายคนร้ายเนี่ยก็เอาปืนของตัวเองนี่แหละยิงตัวเองเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสายตรวจเกาะแก้วและตำรวจภูทรเมืองภูเก็ตค่ะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุพร้อมอาวุธครบมือนะคะกระจายกำลังกันสังเกตการ
เพราะว่าตอนนั้นมันยังสดร้อน
คนร้ายก็ยังไม่ได้เป็นอะไรและยังอยู่บนรถนะคะยังคุ้มคลั่ง
ทราบชื่อภายหลังว่านายมาวินช่วยเกลี้ยงค่ะเป็นอดีตทหารเกณฑ์
แล้วก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงผู้โดยสาร
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งบนรถบัสสายภูเก็ตพัทธลุง
ตรงควนดินแดงถนนเทพกษัตรีขาออกนอกเมือง
ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะก็ต้องนำตัวผู้บาดเจ็บ
ทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตเพื่อที่จะรักษานะคะ
นางสาวจุรายรัฐรักบรรจงอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ย
ถูกยิงที่สี่ข้างด้านขวาและราวนมขวาห้าแผลค่ะ
ส่วนผู้ชายคือนายนพนัทมณีชาตรีอายุยี่สิบหกปี
มีบาดแผลที่สะบักซ้ายหนึ่งแผลล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ผู้โดยสารรายอื่นเนี่ยนะคะเดี๋ยวถ้าเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจเองก็ต้องใช้ความระมัดระวัง

เพื่อที่จะดูรอบตัวรถบัสว่า

อยู่ตรงไหนจะได้วางแผนในการควบคุมตัว
ตรวจสอบตำแหน่งให้ชัดเจนนะคะ

ต้องปิดถนนเพื่อควบคุมสถานการณ์
ผู้ก่อเหตุโดยสารรถบัตรคันนี้

รถคันนี้มีผู้โดยสารเก้าคน
แล้วเขาก็แวะรับระหว่างทางอีกหนึ่งคน
พอมาถึงถนนเทพกษตรี

ผู้โดยสารคนนี้ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ

หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
ซึ่งกระสุนนัดนี้พุ่งใส่ผู้โดยสารชาย

เพราะฉะนั้นผู้โดยสารทั้งหมดในรถเนี่ย

ลงจากรถตรงประตูที่คนขับเปิด

ผู้ก่อเหตุยังอยู่บนรถหนึ่งคน

ชุดปฏิบัติการพิเศษสืบสวนภาค

นำญาติของนายนาวินมาจากกะบี่เลยนะคะ

ให้เขาลงจากรถบัตรมามอบตัว
รถเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ก็ต้องปิดถนนด้วยอะไรด้วย
คุยกว่า สามสิบ นาทีไม่เป็นผล

เสียงเรียบ

เพราะต้องควบคุมสถานการณ์ในรถบัตรคันนี้

ตามยุทธวิธีก็เลยยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปนะคะ

รถคันนี้พบร่างของนายนาวิน
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือด

แล้วก็มีปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ตกอยู่หนึ่งกระบอก
เขาตัดสินใจยิงตัวเองค่ะ อ่า คิดตัวเองเลย

อาวุธปืนเจาะยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ

ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์๑๒

นายนาวินใช้ปลิดชีวิต
ตัวเองค่ะ เมื่อเช้าเล่นเอาวุ่น

ทีนี้เรามาฟังคนขับรถ

มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น

นายสมยศบัวแก้วอายุสี่สิบสองปี

คือตอนนั้นขับรถออกมาจากบขศ.
ถนนเทพกษัตรีตำบลรัศดามุ่งหน้า

พอขับรถใกล้ถึงสามแยกไฟแดงควนดินแดง

บขศไม่ถึงหนึ่งกิโลมีเสียงปืนดังขึ้น
ปั้งหนึ่งนัดแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง

สักพักคนขับต้องเอารถแอบข้างทางก่อน

และมีผู้ชายอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง

คน ตอนนั้นเนี่ยมีผู้โดยสาร

ทุกคนก็ต้องหนีตายออกมาและตัวเขาก็เปิดประตู
ให้ผู้โดยสารลงมาจากรถทั้งหมด
โดยให้คนร้ายอยู่ในรถคนเดียวนะฮะ

แต่ว่าในรถไม่มีเสียงทะเลาะไม่มีเสียงอะไร
ไม่มีปกติไปเลยครับ

สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรก็มีมีมีกระสุนปืนดังนัดแรกครับ
ดังดังนัดแรกก็มีลูกค้าวิ่งมาบอกว่าพี่พี่ช่วยด้วยหนูโดนยิง

เพราะว่าใกล้อย่าหาที่แอบก็ปั้งที่สองขึ้นมาอีก

สติดีนะ สติดี นะฮะ เนี่ยค่ะ หนีออก
ใช่แล้วโชคดีผู้โดยสารคนอื่นเขานั่งตอนหน้ากันเกือบหมดเลย
แล้วผู้ก่อเหตุคือนั่งข้างหลังสุดนะครับทีนี้หนึ่งในผู้โดยสารชื่อว่านายฤทธิ์ขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันอายุ
อันนี้เป็นหนึ่งในเก้าคนที่อยู่บนรถเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่รถจะออกเนี่ยที่บขสเขาเห็นผู้ก่อเหตุนะก็เดินไปเดินมาเหมือนคนทั่วไปปกติครับ จนกระทั่งรถออกมา ค่ะ
ทางโค้งควนดินแดงมาคนร้ายจู่ลุกขึ้นจากเบาะแล้วก็ชักปืนออกมายิงปั้งปั้งสองทีโดยที่ไม่พูดอะไรก่อนเลย
ทั้งสองนัดยิงไปข้างหน้าเพราะคนร้ายนั่งบริเวณตรงกลางก่อน
นัดแรกโดนผู้หญิงนัดที่สองโดนผู้ชาย นี่ฮะอันนี้คือที่บขสเนอะ ค่ะ
สุดท้ายคุณฤทธิ์เองต้องก้มหมอบลงครับกระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียวเขาเล่าแบบนั้นเลย
แล้วมาได้ยินเสียงนัดที่สามซึ่งคาดว่านัดนั้นก็เป็นนัดที่คนร้ายใช้ปลิดชีพตัวเอง
แต่เป็นจังหวะที่ผู้โดยสารลงมาจากรถทั้งหมดแล้วนะครับเหตุการณ์นี้แน่นอนชาวบ้านโอ้โห
ตอนแรกชาวบ้านในจุดเกิดเหตุคิดว่าไอ้เสียงปั้งที่ได้ยินเป็นเสียงยางของรถระเบิด
แต่ไปเห็นจังหวะที่คนวิ่งลงมาก็เลยทราบว่ามีการยิงกันบนรถ
และตนเองก็ต้องรีบกลับเข้าไปที่บ้านเพื่อความปลอดภัยฟังเสียงชาวบ้านด้วยนะครับ เรานึกว่าตอนแรกยางล้อรถระเบิด แล้วก็เห็นคนขับรถวิ่งออกไปแล้วก็ผู้โดยสารก็วิ่งลงทางโน้นไปแล้วก็เอ้าสงสัยยางล้อรถระเบิดเนาะจะมีบ้านข้างบนด้วยเขาตะโกนบอกเรา น้องเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนคนยิงยังอยู่ในรถแล้วก็เอาเหรอหันหลังเข้าบ้านเลยก็แค่นี้แล้วก็ตำรวจก็ไม่ออก
ในทางคดีตำรวจสอบสวนว่าอย่างไรบ้างครับพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
จากการสอบส่วนญาติของนายนาวินคนก่อเหตุทราบว่านาวินเคยเป็นทหารเกณฑ์สองปีและสมัครต่อเป็นอีกหนึ่งปี
จากนั้นเนี่ยปลดประจำการออกมานาวินจะอยู่กับยายสองคนนะฮะก่อนเกิดเหตุเขาบอกยายว่าเดี๋ยวผมจะออกไป
ใช้ชีวิตตามเส้นทางของผมนะแล้วก็หายตัวออกจากบ้านไปเลย ญาติญาติบอกว่าจริงๆแล้วนาวินเขาเหมือนมีอาการทางจิตเล็กน้อยนะคุณผู้ชมเคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ที่อำเภออ่าวลึกที่กระบี่ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทานยาต่อเนื่องนะฮะจนกระทั่งมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับ
ส่วนทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับคุณนรงวุ้นซิลนะฮะ
ก็ได้ปลอบใจแล้วก็ไปพูดคุยกันกับญาติของนายนาวินผู้ก่อเหตุ
เนี่ยฮะก็จังหวะที่ไปปลอบแล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตไปเยี่ยมคนเจ็บทั้งสองราย
ซึ่งเบื้องต้นอาการพ้นขีดอันตรายและปลอดภัยสามารถพูดคุยได้ทั้งสองคนครับ
ส่วนรถบัตรคันที่เกิดเหตุตอนนี้ลากไปจอดไว้ที่สพเมืองภูเก็ตนะฮะ
ทางด้านของพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็มีเชิญผู้โดยสารทั้งเก้าคนรวมทั้งญาติของผู้ก่อเหตุ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะก็กำลังตรวจสอบกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ย
ก่อเหตุที่รุนแรงในรถโดยสารทำให้มีผู้ ได้รับบาดเจ็บไปถึงสองรายด้วยกันนะคะ
ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลที่มีมาตอนนี้นะคะ
มันมาจากโรคที่เขาเป็นด้วยนะคะสภาพแวดล้อมที่เขาเจอ
แล้วก็สภาพจิตใจของเขาที่มีความเครียดนะคะ
ญาติญาติของอดีตพลทหารก็ไปรอรับศพเพื่อที่จะไปบำเพ็ญกุศล
แล้วก็ได้คุยข้อมูลให้เราฟังบอกเขาเองป่วยเป็นซึมเศร้า
แล้วโดยส่วนตัวก็เป็นคนขี้น้อยใจมีปัญหาครอบครัวที่พ่อแม่เนี่ย
ทางกันไม่มีใครสนใจก็ทำให้มีความเครียดนะคะ
เนี่ยค่ะที่บ้านของนายนาวินที่อ่าวลึกกระบี่เนี่ย
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปเป็นร้านขายของชำค่ะ
ญาติญาติเพื่อนบ้านมาช่วยกันเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะรอรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ลุงของนายนาวินพาผู้สื่อข่าวไปดูในห้องนอนเป็นห้องโล่งไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ของใช้ส่วนตัวก็ไม่มีมีเพียงกระเป๋าคาดเอว
ข้างในมีซองยาโรงพยาบาลอ่าวลึกและโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
เป็นยารักษาอาการป่วยซึมเศร้านะคะ
นายสมรักบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
หลานชายชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวในห้องก่อนที่จะไปก่อเหตุ
แต่ก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติแล้วหายไปตั้งแต่วันไหน

จนเมื่อวานเนี่ยเห็นออกมาจากห้องนะคะก็ไปเคาะประตูเรียก
แต่ปรากฏว่าก็ไม่อยู่เจอจดหมายฉบับหนึ่ง
เขียนบอกว่าไม่ต้องตามอาจจะไม่กลับมาแล้ว
จะไปใช้ชีวิตแบบตัวเองและไม่รู้จะทำได้ไหม
ขอโทษนะครับรักทุกคนวงเล็บมันอึดอัดใจ
เขียนจดหมายสั่งเสียไว้แบบนี้
คือมันก็มีนัยยะเหมือนกันนะในข้อความบางข้อความในจดหมายเนี่ย

จนกระทั่งเนี่ยเช้าเนี่ยถึงได้รู้ข่าวว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยค่ะ
เราไปสัมภาษณ์นะคะคุณปานจิตช่วยเกลี้ยงค่ะ

ให้สัมภาษณ์บอกว่า เริ่มห่างกันกับหลาน
ตั้งแต่หลานปลดประจำการก็ไม่เจอกันเลย
ส่วนปมปัญหาอาจจะมาจากความน้อยใจ
เพราะพ่อแม่แยกทางกันนานกว่าสิบปี
ไม่มีใครสนใจมีเพียงแม่ที่คอยดูแลค่ะ
ตามถึงไม่ได้ส่งเบียร์ส่งเงินให้น้องชายน้องชันเลย อ๋อน้องก็คือลูกชายเรานะ จ้ะ

นี่เขามีอาการแบบป่วยแต่ว่าต้องรักษาด้วย
เคยโทรไปบนหน่อยใจอะไรกับยามไหม

ถ้าไปก็คือไปห้าเลย

โอจะทหารที่ทหารช่องปีนั้นในช่วงที่ทหารนั้น
เวลาลามาไป ไปบ่อย
เนี่ยค่ะย่าของผู้ก่อเหตุนะคะ
ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็คือ
เป็นกู้ภัยเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้
ซึ่งคนนี้สนิทกันกับผู้ก่อเหตุ
บอกว่านายนาวินเพิ่งจะไปรับยารักษาอาการซึมเศร้า

เพราะเขาเป็นคนพาไปหาหมอเองนะคะ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะนัดไปรับยาอีกวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ก็ไม่ได้ขาดการรักษานะไปรับยามาตลอด
แต่กินหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้เองก็ไม่เคยมีอาการบ่งบอก
ว่าจะไปก่อเหตุอะไรแล้วก็ไม่เคยบ่นอะไรให้ฟังด้วย

ก็เลยรู้ว่านิสัยส่วนตัวเป็นคนขี้น้อยใจ
ซึ่งอาจจะมีความเครียดจากปัญหาครอบครัวด้วย
เป็นคนชอบเก็บตัว เก็บตัวครับ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยออกไปไหน ก็ออกมาก็
แค่หน้าบ้านก็มาดูดบุรีกินน้ำกินข้าวแล้วก็เข้าห้อง ครับคนน่าจะเป็น โรคซึมเศร้า ครับรับยาต่อเนื่องอยู่ที่โรงพยาบาลอ่าวลึก ครับ อ่าวลึกใช่ไหม น้องก็เป็นคนพาน้องก็ไปตรวจไปรักษาอยู่ใช่ไหม
ก็แนะนำบ้างก็ถ้าว่างก็จะพาไป

ครับก็ คุยอะไรก็ปกติ
ตอนนั้นมีส่งสัญญาณอาการอะไรบ้าง

ก็บอกว่าพี่หมีขอบุหรี่หนึ่งม้วน